ดูทุกข์ของชาวบ้านหน่อยนะฮะมีชาวบ้านไปร้องขอความช่วยเหลือจากเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
บอกมีแก๊งโจเนี่ยเข้ามามีเรื่องกับวัยรุ่นในหมู่บ้านนะ
กระหน่ำยิงกันนะฮะคือคนที่ไม่รู้อีโน่อีเหน่
อย่างเพื่อนบ้านอย่างชาวบ้านหลังอื่นเนี่ยโดนกระสุนลูกหลงเข้าไปนะฮะ
เข้าไปที่บ้านนะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ
นี่เป็นยังไงอะสิบสองนัดนะฮะเสียงปืน
รถของคนที่ขับเข้ามาก่อเหตุนะครับ นี่ยิงแบบรัวเลยนะคะ

สิบสองนัดนะฮะนี่เป็นกล้องวงจรปิดของหน้าบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ในซอยสุวินทวงยี่สิบสองนะฮะ รถเก๋งคันนั้นนะฮะ
คันสีดำนั่นนะครับขับผ่านไปตีสองนะครับ
ของคืนที่ผ่านมามีบ้านห้าหลังโดนกระสุนยิงเข้าใส่
แล้วทะลุปูนเข้าไปแบบนี้เลยอะ ดูสิ เฉลี่ยไปอย่างทั่วถึงหลังละหนึ่งนัดห้าหลัง
โอ้โห โชคดีไม่มีคนเจ็บนะครับ ทุกผู้ชมครับคลิปหลักฐานตรงนี้เนี่ย
คุณปนัดดานะอายุสี่สิบเจ็ดปีเป็นหนึ่งในบ้านที่เสียหายนะครับ
ส่งไปร้องเรียนเอามาร้องเรียนกับคุณเอกพบเหลืองประเสริฐ ผู้ก่อ ตั้งเพจ สายใหม่ ต้องรอดยินดีต้อนรับเจ้าสู่ทอมบี้บริษัท ไททัน
บอกไปแจ้งความที่สอนอมีนบุรีแล้ว คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนอะนะ
นี่คือรอบสองนะครับความจริงเคยไปแจ้งตั้งแต่รอบแรก ค่ะ
ที่มีการบุกเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วมายิงกันในหมู่บ้านเนี่ยตุลาคมปีหกห้า
ผ่านมาเนี่ยคดีไม่คืบหน้าเลยนะ เมื่อคืนมันมายิงกันอีกแล้ว อืม
นี่เห็นไหมแล้วกระสุนเข้ากำแพงบ้านเลยนะฮะ วันนี้คุณจิรยุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับ
นี่ครับ ไปคุยกับคุณปนัดดานะฮะเธอก็พาไปดูที่บ้านโอ้โหดูสิ
เข้าเป็นรูอย่างนี้เลยนะค่ะนี่ฮะทั้งบ้านของพี่ปนัดดาแล้วก็เพื่อนบ้านนะครับ
ที่ถูกยิงนี่รั้วบ้านหลังนี้ก็โดน นี่กำแพงบ้านก็มี
นี่ถังขยะถังตรงนี้ก็มีนี่ถังน้ำมันที่อยู่หน้าบ้าน
อ่านี่ไปแจ้งความที่สอนอมีนบุรีนะฮะ ซอยสุวินทวงศ์ยี่สิบสองท้องที่สอนอมีนบุรี
คือเธอบอกว่าตอนที่ไปแจ้งความตำรวจเนี่ยตำรวจบอกให้บ้านที่เสียหาย
ไปหาหัวกระสุนกับปลอกกระสุนมาเป็นหลักฐานให้กับพนักงานสอบสวนด้วย
ค่ะถามว่าเอาแล้วทำไมชุดพิสูจน์หลักฐานหรือว่าตำรวจไม่ลงมาตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุล่ะ
นั่นน่ะสิ อันนี้พี่ประนัดดาเธออ้างนะเธอบอกตำรวจบอกว่า ก็มันยังไม่มีคนบาดเจ็บไงพี่
เหรอคะ เอาเผื่อสอนอมินบุรีจะชี้แจงอะไรต่างก็ก็บอกมาได้นะครับ
แต่ชาวบ้านเขาบอกมาว่าอย่างนี้พี่ปนัดดาบอกว่ามีบ้านหลังหนึ่งนะ
เยื้องกับบ้านของพี่ ตั้งวงมั่วสุมกันประจำเลยบ้านหลังนั้นน่ะ
แล้วคืนวันเกิดเหตุอะนี่นี่รถเก๋งคันนี้เนี่ย
ขับมาจอดที่หน้าบ้านหลังนั้นมีปากเสียงกับเจ้าของบ้าน
แล้วเอาปืนออกมาเนี่ยลักษณะจะไปอุ้มตัวเจ้าของบ้านไปด้วย
แต่เจ้าของบ้านเขาหนีไปได้ เหมือนกับกำลังจะวิ่งไปเอาปืน
รถเก๋งคันนี้ก็เลยขับหนีแล้วเปิดกระจกยิงกราดใส่เลยสิบสองนัด
กระสุนไปโดนบ้านหลังอื่นฮะ โดนเข้าไปห้าหลังหลังละนัด
ผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้คือรอบสองนะครับ
เมื่อตุลาคมปีที่แล้วตอนนั้นที่ยิงกันแบบนี้
กระสุนทะลุผนังบ้านนะฮะพี่ปนัดดาเนี่ยบอกตอนนั้นเนี่ย
เกือบโดนหัวหลานสาวนะครับเหตุการณ์ในครั้งนั้น
น้องชายตัดสินใจขายบ้านหนีไปแล้วนะฮะ ค่ะ
แต่เธอยังอยู่แล้วเมื่อคืนมาโดนอีก
ที่ผ่านมาน่ะก็เกิดเหตุแบบนี้มาแล้วครั้งนึง
ลูกปืนมันไปตกอยู่บนหัว แต่ไม่โดนหัวของเด็ก
พ่อเขาก็แจ้งความแล้วเรื่องมันเงียบไป
เขาก็เลยขายบ้านหนีพี่มารู้สึกว่าวันนี้
พี่จะต้องขายบ้านหนีหรือพี่จะต้องให้คุณตำรวจอะมา
มามาแอคชั่นพื้นที่หน่อยคุณไม่เคยมาดูเลยว่าบ้านต้นเหตุอะ
มันทำอะไรมันมีอาชีพอะไรหรือเขาทำไมถึงมีปัญหากันอยู่เรื่อย
ทำไมถึงมีคนอื่นเข้ามายิงคุณไม่เคยแอคชั่นเลย
เราก็ไปดูที่บ้านหลังต้นเหตุเลยนะฮะตามที่ชาวบ้านเขาบอกนะครับ
ที่ว่าเออมีปัญหาอะไรกับรถคันที่มายิงเนี่ยฮะนี่บ้านหลังนี้นะครับ
เลี้ยงไก่ชนไว้เยอะเลย อ่าไม่รู้เป็นฟาร์มไก่ชนหรือเปล่านะ
เยอะเหลือเกินนี่เห็นไหมฮะ ไม่เจอคนที่เป็นคู่กรณีกับคนที่ว่าอะไรเขาจะมาอ้งมาอุ้ม
แล้วก็วิ่งไปจะเอาปืนแล้วก็เลยถูกยิงใส่อะนะ ค่ะ
แต่ได้เจอกับพี่ชายของคู่กรณีกับคนก่อเหตุนะครับอ่าเขาบอกว่าส่วนตัวเขาก็ไม่รู้นะ
ว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นใครนะแล้วไม่ใช่แค่เพื่อนบ้านหลังอื่นเดือดร้อน
ตัวเขาแม้แต่เป็นพี่ชายเนี่ยของน้องชายเขาที่มีเรื่องกับคนก่อเหตุ
เขาก็เดือดร้อน ในวันเกิดเหตุเมื่อคืนนี้
ก็จะออกมาดูความเรียบร้อยของบ้านแล้วก็ทรัพย์สินต่างนะ
ถูกคนก่อเหตุเอาปืนมาจ่อศีรษะ บังคับให้ขึ้นรถไปด้วย
แต่ว่าดิ้นหลุดออกมาได้ ทั้งทั้งที่คนที่เป็นคู่กรณีด้วยคือน้องชายของเขา
คาดว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะน้องชายมีปัญหากับคนก่อเหตุ
สงสัยจะเป็นเรื่องชู้สาว เพราะน้องพี่เนี่ยเจ้าชู้มากนี่ อืม
ก็เลยอยากฝากบอกไปถึงกลุ่มคนที่ก่อเหตุว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ย
ก็มาคุยมาเคลียร์กันดีทำแบบนี้เนี่ยชาวบ้านเขาเดือดร้อนไปด้วย
ถ้ามีปัญหาอะไรคุยกับผมตรงเลยพี่แต่กับผมตรงได้ได้หมดอะพี่
ใช่อย่าอย่ารอบกัดผมอย่างเดียวพอแค่นั้นแหละอย่า
อย่ามาอย่างนี้พี่ครอบครัวผมไม่เกี่ยวลูกเมียผมไม่รู้เรื่อง
ผมก็ไม่รู้เรื่องครับคือถ้าอยากมาเคลียร์มาคุยกันก่อน
ใช่คุยกับผมได้พี่คุยกับผมได้เลยถ้าน้องผมมันผิดอะไรผมคุยให้
ใช่อย่างนี้ดีกว่าพี่ โตพอพี่ ดีกว่า
ทีพี่มาล้อมอย่างนี้
คนอื่นเขาเดือดร้อนหมดใช่พี่ชาวบ้านผมต้องไปเดินขอโทษเขาทุกหลังเลยนะพี่
ที่โดนลูกกระสุน หลังจากที่ชาวบ้านที่เดือดร้อนเข้าไปร้องที่เพจสายใหม่ต้องรอดนะฮะ
อ่ามาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน ล่าสุดช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจสอนอมีนบุรี
ลงพื้นที่มาตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะครับ พร้อมกับบอกขอชี้แจงหน่อยที่ผ่านมาตำรวจไม่ได้นิ่งนอนใจนะ ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะเรียกผู้เสียหายกับเจ้าของบ้านที่เป็นคู่กรณีกับกลุ่มที่ก่อเหตุไปสอบปากคำ
แล้วจะส่งชุดพิสูจน์หลักฐานมาเก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุเพิ่มเติม อ่า แม่ ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาชาวบ้านเขาบอกมาเขาบอกไม่มาเก็บหลักฐานเลยบอกชาวบ้านให้เก็บหลักฐานไปให้ด้วย
เคสแบบนี้ก็เจอบ่อยเหมือนกันเนาะเวลาชาวบ้านเขาบ่นมา
เพื่อจะชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกมานะฮะแต่ชาว บ้านก็สะท้อนมาว่าอย่างนี้นะ ค่ะ อืม